พูดถึงนักแสดงหน้าหวานหน้าสวยอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ห่างหายจากงานแสดงไปกว่าสิบปีนะคะ
สำหรับพี่แนนชะลิตาตอนนี้นะคะพี่แนนบอกว่าเตรียมรื้อฟื้นวิชาวิทยายุทธ์ต่าง
เพื่อที่จะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยบทบาทละครที่รับเนี่ยท้าทายมาก
เพราะว่าเป็นบทแซ่บใน Club Friday ส่วนเรื่องลูกชายตอนนี้น้องทัชชะสามขวบแล้วนะคะ
พี่แนนก็บอกว่าจริงขอมีแค่คนเดียวนะเพราะว่าตั้งใจจะให้น้องทัชชะเนี่ยเป็นพี่ชายของหลานตัวน้อย
ก็คือน้องวิตาน้องวิตาที่เป็นลูกสาวของน้องน็อตวรริศอีกทีนึงตอนนี้เนี่ยสี่เดือนแล้วค่ะ
ขึ้นชื่อว่า Club Friday มันต้องบทแซ่บๆเนี่ยแหละค่ะพี่แนน ก็แซบค่ะแซบแซบในแบบของเรื่องอะค่ะ อ่า
ก็ต้องติดตามเพราะว่าจอน on air ประมาณกรกฎาคมพี่บอกว่าเรื่องเดียวก็พอนะ

แบบคือลูกติดไงคะเราเป็นคนกล่อมลูกเขานอนทุกคืนตัวเราก็คิดถึงเหมือนกัน
ช่วงไปทำงานกลับมาดึกก็แบบพ่อบอกว่าไม่ไหวแล้วถ้าจะเล่นแบบเป็นเรื่องเป็นราวคือกลับมาเล่นจริงๆนะ
ว่าก็คงลูกต้องโตกว่านี้สัก สามสี่ ปีค่ะ

ไม่คิดเลยเพราะว่าการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เป็นคนดีเนี่ยว่ามันมันใช้ทั้งพลังกายพลังแรงพลังใจ

อืมก็พี่แนนเขาบอกว่าอยากจะเลี้ยงน้องทัชชาให้ดีแบบดีมาก
คือจริงพี่แนนเขาเลี้ยงน้องทัชชาดีมากนะ
เพราะว่าดิฉันตามพี่แนนอยู่ในอินสตาแกรมใช่ไหม
คือพี่แนนเขาจะเป็นคนที่รักสุขภาพมากเล่นโยคะออกกำลังกายตลอด
แล้วตอนเด็กน้องทัชชะเนี่ยจะมาอยู่ในเฟรมที่คุณแม่เล่นโยคะ

ใช่ก็คือจะแบบสนิทสนมคุกคลีกันมากเลยอย่าง

พี่เลี้ยงให้กับพี่น็อตแทน เป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์ เออนะคะ
ครอบครัวนี้น่ารักมากนะคุณนะ